คุณผู้ชมยามแรกรักน้ำต้มผักที่ขมยังว่าหวาน
พอเนิ่นนานน้ำผึ้งที่มันหวานนะคะก็ว่าขม

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะคะ

คบกับครูสาวในโรงเรียนเดียวกันแหละ
มานานกว่าสิบปีแล้วนะแต่ฝ่ายหญิงกลัวผู้ชาย
ก็คือพอเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะเป็นผอไง
ก็เลยแกล้งว่าตัวเองเป็นธอม
ใช้ที่รัดหน้าอกตัดผมให้สั้นลักษณะคือคล้ายธอม
แต่ปรากฏว่าพอค่ะสุดท้ายแอบไปมีกิ๊กคนใหม่
รักเริ่มจืดจางผู้หญิงที่ยอมเสียสละ
ที่แกล้งว่าเป็นธอมเนี่ยเนี่ยท่านนี้ค่ะ
แกล้งโดนผอคนนี้แกล้งพยายามทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้พ้นจากเส้นทางรักใหม่ของเขา
ผู้หญิงคนที่เป็นผู้เสียหายก็คือร้อยตรีหญิง
ชนกประพัฒน์รัตนประเสริฐอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ
เป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสวี
แล้วก็เป็นนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยชุดปัจจุบันด้วยนะ
วันนี้ตัดสินใจเลยค่ะไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชุมพร
เพื่อขอความเป็นธรรมแล้วก็เรียกศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงคนหนึ่งคืน
กรณีที่ถูกผู้อำนวยการคนนี้แหละค่ะย่ำยีทั้งจิตใจ
ที่รักกันมากว่าสิบปีเพราะรักค่ะ
คุณชนกประพัฒน์เขาทำทุกอย่างทั้งตัดผมให้สั้นรัดหน้าอก
เพื่อให้ดูว่ารักษณะเหมือนคล้ายกับว่าเป็นธอมค่ะอย่างที่บอกไป ค่ะ
ไม่อยากให้ผอซึ่งเป็นฝ่ายชายได้รับความเสียหาย
แมนมากเป็นผู้หญิงที่แมนมาก
แต่ผู้อำนวยการคนดังกล่าวกลับไปมีรักใหม่กับครูอีกคน
อีกโรงเรียนหนึ่งพอรักเริ่มจืดจาง
คุณชนกประพัฒน์ก็เลยถูกกลั่นแกล้ง
และที่มันร้ายแรงที่สุดมันมีการประนามกันด้วยนะ
ประนามจนทำให้คุณชนกประพัฒน์กลายเป็นจำเลยสังคม
ทีนี้นักข่าวของเราติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ไปค่ะลงพื้นที่ไปเลยที่จังหวัดชุมพร
ไปหาผู้อำนวยการคนนี้เนี่ยปรากฏว่าห้องปิดเงียบค่ะเนี่ยนะห้องปิดเงียบเลย
ไปเจอรองผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือนายนรงชัยเกิดเนธ
ทราบว่าพอไปราชการจังหวัด
รองผอเขาบอกแบบนี้นะคะทีนี้รองผอให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ตนเองรู้จักกับทั้งสองคนแต่ถามว่าทั้งสองคนมีความสนิทสนมกันมาก

เห็นเพียงแค่สองคนมีกิจกรรมร่วมกันเช่นอะไรบ้างเช่นยิงปืน
ปั่นจักรยานร่วมกันแต่แต่แต่
แต่ก็ไม่เคยเห็นสองคนเข้าไปไหนกันสองต่อสองนะคะ
เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันก็จะไปเป็นหมู่คณะ
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยทางผอเนี่ยเขามีความชื่นชอบในเรื่องของการยิงปืนอยู่แล้วค่ะ

เขาชอบกีฬายิงปืนอะไรแบบนั้นนะแล้วก็ไปฝึกซ้อมยิงปืนอะไรด้วยกัน
คือก็รู้ว่าคนในทีมงานแล้วก็ถ้าในลักษณะไหนเขาก็ไปเป็นกลุ่มนะ
เขาไม่ได้ไปเป็นคู่เลยแบบนี้พี่เคยเห็นน่ะนะ
เป็นไปได้ไหมพี่ก็ว่าความลึกซึ้งกันระหว่าง
ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะถ้าเท่าในผมนะเพราะว่า
พอก็มีครอบครัวมีลูกเขาก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ที่ลึกหนาบานตรงนั้นใช่ไหม

แอบคบกันมาได้ประมาณสิบปี
รองผอท่านนี้บอกว่าจริงแล้วถามว่าผิดศิลธรรมไหมก็คงผิด
นะคะกาเมสุมิชาข้อสามสินห้าเนี่ยนะคะ
เพราะอะไรเพราะว่าทั้งคู่จริงแล้วก็ต่างคนต่างมีครอบครัวมีลูกอะไรกันแล้ว
เพราะฉะนั้นออกมาเถอะมาชี้แจงความเป็นจริงกับสังคม
นักข่าวของเราเองก็พยายามที่จะติดต่อติด โทรไปหาผอคนที่ถูกกล่าวอ้างถึง
แต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้
เอาล่ะถ้าเกิดมีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบอย่างแน่นอนค่ะ